แต่การจอดรถนี้เป็นรถส่งของไปจอดริมรั้วบ้านเขาอะครับแล้วปรากฏว่าที่บ้านหลังเนี้ยเขาปลูกต้นไม้แล้วไปจอดชิดไงแล้วคราวนี้เขาก็รู้สึกว่า ไม่พอใจอะ
ทำไมมาจอดชิดต้นไม้บ้านฉันเหลือเกินฉันปลูกต้นไม้อยู่อ้าวเราไปดูครับ
เมื่อกี้พี่แทงข้างหลังใช่ไหม ทีหลังพี่บอกครับผมผมผมบอกเลยนะพี่ว่าไม่มีใครเขารู้หรอกพี่ผมก็อยากให้รถเขาสวนออก แล้วพี่มาทำอย่างเงี้ยพี่ มาเอาไม้กวาดมาแทงข้างหลังข้างหลัง
ถามจริงเลยพี่มันสมควรหรือเปล่าพี่บอกกันดีๆดีกว่า เราคนไทยนะพี่ นี่ดีนะรถบริษัทถ้าเป็นรถผมผมไม่ยอมแน่
เนี่ยดูดิเอาไม้กวาดมาไล่แทงแทงอยู่ท้ายรถโดนฟงโดนไฟดู
ผู้ชายคนที่เขาขับ รถส่ง ของเนี่ยนะ ครับอัดคลิปโวยแบบแบบเหลืออด อะนะฮะหลัง จากถูกคนในบ้านหลังหนึ่งเนี่ยนะครับ คือ เขาขับ รถกระบะ เนี่ยไปจอด อยู่ริม รั้วแล้ว มาไปชิดกับต้นไม้อย่างที่คุณ ผู้ชม เห็นบ้าน เขาปลูกไว้ตรงริมรั้ว แล้ว ก็ คนใน บ้านหลัง ดังกล่าวไม่พอใจแหละนะครับถือไม้กวาดออกมาแล้ว ก็ไปนี่เขาเล่านะ บเมื่อกี้พี่แทงข้างหลังใช่ไหม ทีหลังพี่บอกครับผมผม ผมบอกเลยนะพี่ว่า ไม่มีใครเขารู้อะพี่ผมก็อยากให้รถเขาสวนออกแล้ว พี่มา ทำอย่างเงี้ยพี่มาเอา ไม้กวาด มาแทงข้างหลัง ข้างหลังถามจริงเลยพี่มันสมควรหรือเปล่า พี่บอกกันดีๆดีกว่า เนี่ยดูดิเ อาไม้กวาดมา ไล่แทง แทงอยู่ ในท้ายรถโดนฟงโดนไฟ อกไป ตีไฟท้าย รถกระบะนะครับ ยังดี ไฟท้าย ไม่แตก เพจอยากดังเดี๋ยวจัดให้นะครับ
แชร์ต่อมาจากผู้ชายส่งของ โดยระบุ ข้อความ ว่า จอดรถเฉียดต้นไม้เขานิด เดียวไม่ได้ทำให้ต้นไม้เสียหายเลยฟังจาก น้ำ เสียงน่ะสั่น รัว นี่แหละคือ จะถึงที่สุด ความอดกลั้น แล้ว ส่ง งานกทม มาจะสองปีกว่าอดทนนี่เหรอวะ เมื่อกี้พี่แทง ข้างหลังใช่ไหม ทีหลังพี่ บอกครับ ผม ผมผมบอกเลยนะพี่ ว่า ไม่มีใครเขารู้ว่าพี่ผมก็อยากให้ รถเขาสวนออก แล้วพี่มาทำอย่างเงี้ย พี่ มาเอา ไม้กวาด มาแทงข้างหลังข้างหลังจะ ถึงที่สุดแล้ว นี่แหละคุณผู้ชมครับส่วน ความเห็นชาวเน็ต บ้างล่ะอะความเห็นชาวเน็ตเขาบอกว่าถามจริงเลยพี่มันสมควรหรือ เปล่าพี่บอกกันดีๆดีกว่า เรา คนไทย นะพี่ ผมไม่